แล้วมันก็มีรถมอเตอร์ไซค์ตามหลังมาด้วยความเร็วด้วย

ท้ายของรถเก่งคันนี้ ว่าถึงเรื่องของกฎจราจรนะ
ไม่ได้ว่าบอกว่าใครผิดใครถูกนะอย่างแรกรถคันนี้จอดในจุดที่จอดได้หรือไม่
อย่างที่สองตรงนี้ให้กลับรถได้หรือเปล่าเพราะเท่าที่เห็นถึงแม้จะไม่มีเกาะกลางถนนที่มันชัดเจน
แต่มันมีเกาะกลางถนนสมมุติก็คือเป็นสัญลักษณ์ที่ห้ามว่าข้ามเลนมาอีกฝั่งหนึ่ง
มันถือว่าผิดกฎจราจร สิ่งที่รถเก๋งคันนี้ทำอย่างน้อยมันผิดเรื่องของกฎจราจรนะ
เพราะว่าถ้าจะยูเทิร์นคุณต้องไปหาจุดยูเทิร์นที่เขามีสัญลักษณ์
มันจะมีสัญลักษณ์เปิดให้ยูเทิร์นได้ แต่ตรงนี้มันเป็นจุดที่เขาห้ามไง
ก็ห้ามข้ามเลนซึ่งกันและกันอยู่แล้วส่วนเรื่องของรถมอเตอร์ไซค์ก็ต้องยอมรับว่ามาด้วยความเร็วระดับหนึ่งนะ
แล้วพื้นลื่นไหมคุณมือ อ่าแล้วพื้นลื่นเพราะว่าฝนตกด้วยก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้น
เอามาฝากเตือนนะแล้วก็เล่าสู่กันฟังว่ารถคันไหนอะไรยังไงทำแบบไหนผิดกฎหรือถูกกฎจราจร
อันนี้เพื่อฝากเตือนภัยซึ่งกันและกันไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกแต่อย่างใดนะครับ